คุณผู้ชมครับดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกเมื่อเชื่อวัน
แต่ถ้าร้อนกับร้อนมาเจอกันเนี่ยมันมีแต่พัง
บางทีเราอารมณ์ร้อนไปเขาร้อนกลับมาเนี่ยมันแย่
ถ้าเขาอารมณ์ร้อนมาแล้วเราไม่ร้อนตอบมันก็คงจะสามารถคลี่คลายไปได้
เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีการบันทึกไว้จากกล้องที่ติดหมวกกันน็อกของคนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์คันหนึ่งนะฮะ
มีเรื่องแน่แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
กันละนาวเลย คลิปคลิปนี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันออกเป็นหลายมุมมองคุณเขียนมาสอน หนึ่ง ค่ะ
ไบท์ที่ตามไปเนี่ยเอาละถูกปาดหน้าจริงตามไปเนี่ย
ตามไปจนเจอเขาเนี่ยถ้าคนที่เปิดกระจกรถยนต์แบบเนี้ย
แล้วไม่ได้ยกมือไหว้ขอโทษเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ใช่คุณป้าสองคนที่ยกมือไหว้ขอโทษ
แล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วบิ๊กไบท์ก็ขี่เร็วหรือเปล่า
ใช่ไหมคือแล้วต่อให้ถูกปาดหน้ากระชั้นชิด
จนแทบคว่ำแทบล้มเนี่ยแต่การตามไปถึงหน้ารถเขาเพื่อจะตามไปเอาเรื่องแบบเนี้ย
ถ้าเจอร้อนเจอร้อนอะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เห็นคลิปแบบนี้ก็ได้ อืม
ไมค์นี่ดูจากหน้าปัดนี่ร้อยยี่สิบกว่า นะ ค่ะ

เปิดกระจกมาก็ยกมือไหว้เลยอะ คือยกมือไหว้รอเลยรอเลยอะเนี่ยปาดฟึบเข้าตรงนี้
ใช่ไหม แล้วพอเห็นหน้าเนี่ยเปิดกระจกมายิ้มยกมือไหว้ขอโทษ
โหใจมันเบาลงไปเยอะเลยน่ะใช่คือแบบคือแบบอืม
ก็เอามาให้ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วครับไม่ใช่อะไรหรอก
คือทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะถ้า ถ้าร้อนทั้งสองฝ่ายเนี่ยแย่แน่นะครับ
ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดถ้าเย็นลงได้เรื่องราวมันก็ไม่ใหญ่โตนะ
เรื่องนี้ให้แง่คิดทั้งทุกฝ่าย ฝ่ายขับรถยนต์ก็ต้องระมัดระวัง ใช่ค่ะ
จะระมัดระวังเพื่อนรถยนต์ด้วยกันเองหรือว่ารถที่เล็กกว่า
ฝ่ายที่จะเป็นรถเล็กหรือว่ารถใหญ่ถ้าเราถูก ปาดถูกเบียดถูกแซง
แล้วตามไปหากันถึงขนาดนี้เนี่ย มันก็มีแต่เรื่องนะ ค่ะ
ต้องระมัดระวังมีสติแล้วก็ใจเย็นมีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนนะคะ